ขยับต่อนะฮะหลายต่อหลายคนเนี่ยบางทีก็จะเห็นอะไรแวบ
อะไรแว๊บอยู่ตรงนู้นนะฮะเหมือนแบบปลายตา
เหมือนคนเดินผ่านลักษณะแบบนี้แต่นี่คือหน้ากล้องหน้ารถฮะ
จากหน้ารถเนี่ยเหมือนเห็นใครก็ไม่รู้อยู่ข้างศาล
และสารนี้ไม่มีคนแต่เห็นคนอยู่ตรงนี้
เลยไม่แน่ใจถอยรถกลับมาดูว่าที่เห็นไปเมื่อสักครู่ใช่คนหรือเปล่าฮะ ค่ะ

ครับ ก็ถ่ายสารอยู่ดีๆปรากฏว่าเห็นคนอยู่ฝั่งหนึ่ง
แล้วพอรถเลยมาแป๊บเดียวคนก็มาอยู่อีกฝั่งหนึ่ง

ดูแล้วน่าตกใจถอยรถมาดูอีกที

มาเช็ค เช็คหน่อยไอ้ขาวเนี่ยเฮ้ยคน คนเหรอ
แล้วคนเราจะไปอยู่ที่ศาลศาลนี้มันไม่มี
เดี๋ยวลักษณะการนั่งนั่งยังไงมองไม่ดูดูไม่ออก
นั่งแบบเดี๋ยวผมจับคอผมก่อน

เห็นในเสื้อเห็นมาเป็นเสื้อเป็นตัวเลย
เลยไม่แน่ใจถามพี่เขาหน่อย
พี่ไหนพี่ก็ถอยแล้วจอดรถเลยได้ไหม

โบ๊ะหน้าสุประโชคทีเองไม่กล้าดิ
ใครจะกล้า ใครจะกล้าแค่นี้ก็ขนลุกไปทั้งหมดแล้ว
ที่เห็นอยู่นี้คือสารริมทางอยู่ใกล้กับมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์
อำเภอท่าสาราจังหวัดนครศรีธรรมราช

ใครผ่านไปผ่านมารู้จักดีสารแห่งนี้
เวลาผ่านไปผ่านมาไม่มีใครเขาลงกันหรอก
มีแต่เขาบีบแต่แป้นกับแป้นเท่านั้นเอง
แต่คุณพี่หนุ่มคนนี้หนุ่มนครศรีไม่รู้อีท่าไหน
ดันมาเจอปรากฏการณ์แบบนี้ถึงขั้นต้องถอยรถกลับมาดูอีกที
แล้วพอมาดูอีกทีเฮ้ยเจออีกทีว่ะเห็นไหม

ด้าน นี้ก็เห็น ขาวๆพอ ไปอีกด้านหนึ่ง เห็น น่ะ ค่ะ
คือคนเดียวกันดันไปอยู่อีกด้านหนึ่งในเสี้ยวล้อรถหมุนไป
เฮ้ยมันใช่เหรอหลายคนบอกว่าพี่มันเป็นผ้าหรือเปล่า
พี่ดูผ้าที่มันปิวสวัยตรงนั้นนี้เขาอาจจะผ้ามาแขวนข้างล่าง
แล้วมันสวัยข้างล่างหรือเปล่ามันปลิวสวัยอยู่ข้างล่างหรือเปล่า
ตามรายงานว่าอย่างนั้นแต่บางคนบอกว่าน่าจะเป็นคนแถวนี้ไหม
อาจจะมาขอหลบร่มหลบลมหลบร้อนหลบแดดแถวแถวศาล
อันนี้เป็นสารดังสารทวดตูมปังอยู่ใกล้กับมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ฮะ
ชาวบ้านเขาก็รู้ดีแต่ว่าตกลงแล้วคำว่าชุดขาวตกลงใช่คนหรือไม่
ซึ่งวันนี้ก็ยังไม่สามารถตอบได้เห็นไหมอันนี้มุมหนึ่ง
และอีกพักเดียวพอผ่านมาด้านนี้มันก็จะมีไอ้ขาวๆเนี่ยโผล่มาอีกมุมหนึ่ง

เออ ยังไม่มีคำตอบนะฮะกับปรากฏการณ์ที่เห็นว่า
มีวัตถุขาวมีคนใส่ชุดขาวตกลงแล้วใช้คำว่าคนเนี่ยถูกยัง
ไม่รู้ว่าผ้าสวัยหรือเปล่าแต่ที่แน่คนถ่ายไม่ไหวนะไม่กล้าลงไปดู
ไม่กล้าลงเลยตะกี้ ท้าไปแล้ว กลับบ้านดีกว่าค่ะ เออ

นี่คาใจอีกแล้วอะนะคะ